ลูกค้าโรงแรมเขามาในคราบลูกค้า

ย่องขโมยของคุณผู้ชมคิดดูนะ
คือขึ้นไปในห้องพักส่วนตัวของเจ้าของโรงแรม
แล้วหุงข้าวต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินแบบนี้

ท้ายที่สุดก็โดนจับได้นะคะคือไปซ่อนอยู่ในห้องน้ำนั่นเองค่ะ
แล้วก็รับสารภาพด้วยผมตกงานครับ
เดี๋ยวไปดูจังหวะช่วงจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ ครับ
นี่คุณผู้ชมเป็นนาทีที่ตำรวจสพเมือง
นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะไปจับกลุ่มคนร้าย
เขามาแอบอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเสื้อน้ำเงินคนนี้
แอบอยู่ในห้องน้ำส่วนกลางที่ชั้นห้าของโรงแรม
กลางเมืองนครศรีธรรมราชเลย
เจ้าของโรงแรมเนี่ยก็คือนายยงยุทธ์อร่ามเจริญอายุห้าสิบหกปี
แจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอร่องรอยเหมือนกับคนร้าย
งัดเข้ามาในห้องพักส่วนตัวของผมอยู่ที่ชั้นเจ็ดของโรงแรมนี้
แล้วดูสิคนที่เข้ามาในห้องเนี่ยมันเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ต้มกินจนเกลี้ยงเลยเอาข้าวสารมาหุงอีก
แล้วก็เอาของส่วนตัวของผมมาใส่ไว้ในถุง
ทีนี้ตอนที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้คุณผู้ชมดูสิ
ถ้วยชามนี่คือกินมาม่าซะอิ่มแล้วนะคะ
จับตัวได้ผู้ชายคนนี้คือนายอดิเทพแสวงการอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นลูกค้ามาเปิดห้องพักที่โรงแรมนี้
ก่อนหน้านี้วันหนึ่งแล้วพอมันหมดช่วงเวลา
คือเขาให้เช็คเอาท์แล้วถูกไหมแต่ว่านายอดิเทพเนี่ย

แล้วเขาก็บอกนะบอกว่าผมมาจากชุมพร
ผมมาทำงานที่นครศรีธรรมราช
แต่ตัวผมไม่ได้ออกจากโรงแรม

และตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ได้เดินสำรวจทุกชั้นของโรงแรม
แล้วก็เห็นว่าชั้นเจ็ดมันมีห้องพักพิเศษ
เพราะว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาดัดแปลงมีห้องครัวมีอาหารสำเร็จรูปมีข้าว
ก็เลยคิดว่าเอาวะหลังจากเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องเสียตังค่าที่พักหลบในห้องพักของเจ้าของโรงแรมละกัน

ก็เลยปีนหน้าต่างเข้าไปขโมยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เลยขโมยข้าวสารเอามาหุงเตรียมจะกินต่อ ตอนนั้นกำลังอ้าปากจะกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยแหมมีคนมาพอดี รีบปีนหน้าต่างหนีมาทางบันไดหนีไฟแล้วก็ไปซ่อนอยู่ที่ห้องน้ำชั้นห้าจนโดนจับได้เนี่ยนะคะ
ซึ่งทางด้านเจ้าของโรงแรมนายยงยุทธ์เนี่ยบอกว่า

ถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาคนนี้เขาตกงาน
เขามาสมัครที่โรงแรมผมผมก็จะรับเขาไว้ทำงานหรอก
แต่พอมาก่อเหตุลักษัพแบบนี้
แถมมาบุกพักห้องพักส่วนตัวของผมอีก